มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
ไปทักคนนู้นคนนี้ตายคนนู้นคนนี้ตาย

แปลกไหมที่รู้ว่าเกือบอาจจะตายก็ได้แต่ยังต้องขับออกไป

รู้ว่ามีอุบัติเหตุแน่รู้ว่าเจ็บแน่

คือวันนั้นเหตุการณ์ก็คือ
หนูเนี่ยเริ่มมาทำงานในผับตอนกลางคืนแล้วค่ะ

คืนนั้นเนี่ยก็คือทะเลาะกันเพื่อนเมามาก
หนูนี่ไม่ดื่มเพราะว่าหนูต้องทำงาน

เลิกดื่มพอได้แล้วไม่อย่าโวยวาย
เสร็จแล้วรถหนูเนี่ยจอดอยู่หน้าร้านที่หนูเล่น
เพื่อนก็สาดเอาแก้วเหล้าอะค่ะ

โป้ง เข้าหน้ารถ
ข้างหน้าปุ๊บหนูเนี่ยรู้อยู่แล้ว

รู้ทั้งรู้ว่าขับออกไปอะ

หนูพูดว่าเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้

เป็นไรนักหนาเป็นอะไรกับรถคันนี้เป็นอะไรนักหนา

เดี๋ยวไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณรู้แล้ว แต่ก็ต้องไป

ไม่ว่าเป็นไรนักหนาวะหนูก็จะพูดแต่ว่ามึงสาด เหล้าเข้าหน้ารถอะมึงไหว้รถกูหรือยัง

กูไม่ไหว้กูไม่โน่นกูไม่นี่

รู้ว่าเดี๋ยวเนี่ยข้างหน้ากูไม่พ้นแน่นอน

มันเป็นจังหวะที่เพื่อนนั่งอยู่ข้างหนู

กูไม่ไปกูมึงไม่ต้องมาห้ามกู

หนูก็ดันแล้วมือหนูก็เฉอัตโนมัติ

ปื๊ดแล้วมันก็ พวงมาลัยก็ไป พวงมาลัย ออกขวา

มันจะเกาะกลางทางด่วนอะ

พลิกแน่นอนคือพลิกไปฝั่งนู้นแล้วรถฝั่งนู้นสวนกลับมาแน่นอน
จังหวะนั้นหนูก็เลยหักคืน หักปุ้งกลับมาก็กลายเป็นแบบหมุนรถหมุน
คืออีกนิดเดียวอะอีกนิดเดียวจะถึงคันข้างหน้า
คันข้างหน้าก็คือคันที่ขับก่อนหนูอะ
หนูก็ทำไงดีวะทำไงดีวะหนูก็เลยดึงเบรกมือขึ้น

ความเร็วมันก็ยังไม่ได้ลดระดับลงมันก็
กระแทกกับเกาะทางอีกทางหนึ่ง

อยู่อย่างนั้นนะคะ รถพัง เละ
บอกมึงแล้วว่าให้มึงอะ ขอขมารถกู มึงก็ไม่ทำ
แสดงว่าเวลาคนไทยชอบแบบว่าเอารถเนาะไปปิดทอง
เวลาออกรถมาใหม่ก็จะไปเจิมรถ คนไทยชอบเอาของพระเวลาได้
วางก็จะไปวางไว้บนรถคุณกำลังจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มีจริง
มีจริงหนูบอกเลยอย่าคิดว่าเอาไปเจอมาแล้วจะทำอะไรกับรถก็ได้
ซันนี่เป็นคนที่เซนส์แรงมากเลยอะ คือมันเหมือนมันเดาได้
หนูเชื่อว่าคนเราพอมีความเชื่อกับอะไรสักอย่างหนึ่งอะอย่างเช่น
มีคนบอกพี่มนต์ว่าถ้าออกไปเนี่ยอาจจะเจออันตรายนะ
ขออย่างเดียวก้าวขาขวาออกนอกบ้านแค่ทำแค่นี้พี่จะไม่เกิดอันตราย
เป็นพี่พี่จะไม่ทำเหรอ ใช่ป่ะมันไม่ใช่ เรื่องลำบากกับเรา ก็ทำ อืม
เหมือนหนูที่บอกเพื่อนว่ามึงขอขมาดิแค่ขอขมาเองไม่ตายหรอกเว้ย
แต่มันไม่ทำ พี่เคยฟังจากบางคน เขาบอกทุกอย่างไม่มีไม่มีความบังเอิญเว้ย
ใช่ มันเหมือน ถูกขีด ถูกขีดมาหมด ทุกอย่างคือคนเขาขีดเขากำหนดมาให้เราหมดแล้วอืมอืม
ที่คุณไปบอกเขาบอกว่าเฮ้ยตายนะไม่รอด อืม
แสดงว่าเขาก็ต้องถูกกำหนดมาแล้วว่าอีกไม่กี่นาที
คนคนนี้จะต้องไม่รอด ใช่แต่แค่หนูแค่เป็นตัวมาบอกเฉย
แสดงว่ามันจะต้องมีอะไรที่แบบว่าเขาบอกเป็นเป็นคู่ขนานที่อยู่ข้างตัวเราเนี่ย
ทุกคนนะเขาจะอยู่กับเราอย่างเงี้ย อยู่ข้างหนูนี่แหละ
บางทีหนูก็รู้ว่า อยู่แต่หนูแกล้งทำเป็นไม่รู้เขาอยู่ข้าง
หนูไม่เคยรู้สึก ไม่เคยรู้สึกเดียวดายไม่เคยรู้สึกหนูเป็นลูกคนเดียว
แต่เวลาหนูทำอะไรก็แล้วแต่หนูเหมือนมีคนแบบคอยซัพพอร์ตหนูตลอด
เขาบอกเคยมีร่างทรงเนี่ยเขาค่อย ทักว่าคุณมีนะ ไปรับองค์เถอะ
มี เอ่อเป็นร่างทรงแบบปู่เขาเขียวเขาบอกเขาบอกว่าเป็นเป็นของปู่เขาเขียวนะคะ
หนูก็ไม่เคยไม่เคยรู้ว่าปู่เขาเขียวเนี่ยอยู่ที่ไหนเป็นใคร
แต่วันนั้นไปก็คือไปกับเพื่อน แล้วเขาก็ทักพูดประมาณว่า
คือทักเรื่องนู้นเรื่องนี้มาหมดเลยอืม
แต่จะทักเรื่องเฉพาะเรื่องอดีตกับเรื่องอนาคตเท่านั้นเขาทักเรื่องอนาคตก่อน
มึงอะจะดังอีกสองปี ยังเลยค่ะคือตอนนั้นยังไม่ได้เข้าวงการ
สองปีมึงจะดังมึงจะได้บินไปเมืองนอกเลย ตอนนั้นก็คงยังไม่คิดเลยนะ
หนูหัวเราะใส่เลยหนูหัวเราะ เอาเงินไหนบินไปเมืองนอกหนูพูดคำนี้เลย
มึงลบหลู่มึงได้ไปจริงมึงอย่าพูดอย่างนี้มึงได้ไปจริงมึงคอยดู
เสียงก็จะแบบแหบหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นสองปี
เป็น เอ เอฟ เป็น เอ เอฟ ยังไม่พอนะคะหนูบินไปอเมริกาเลย เป็น เอ เอฟ
ตอนนั้นคุณย้อนกลับคิดเลยไหมครั้งหนึ่งปู่เขาเขียวเคยดูเราไว้อย่างนี้
แล้วก็ไปหัวเราะใส่เขานี่กูไม่น่าเลย หนักอยากตบ ปากตัวเอง กลับไปอีกไหม
จะกลับไปไม่เจอแล้ว ไม่รู้เหมือนแบบ อ้าวทำไมอะ
คือดวงจะได้เจอก็ได้เจอไม่ได้เจอก็ ตามยังไงก็ไม่เจอ ใช่เป็นแค่ครั้งเดียวในชีวิตที่
เราจะได้มีสิทธิ์รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเรา
ตอนที่อยู่บนเครื่องบินหนูนึกย้อนไปหาเขาเลยอะทันทีเลยอะ
แต่เรื่องบินไปเมืองนอกในหัวหนูไม่มีเลย
หนูยังน่าสิบเจ็ดชั่วโมงเมื่อไหร่จะถึง
แต่อยู่ดีขึ้นเครื่องบินไปแล้วก็

แล้วคราวนี้โทรกลับไปหาเพื่อนบอกพากูกลับไปที
เพื่อนบอกว่ามึงไม่ต้องกลับไปหาหรอกมึงหาไงมึงก็หาไม่เจอ
เขาไม่เจอมึงแล้วเพราะว่าครั้งแรกมึงไปหัวเราะใส่เขา
หนูก็เลยโอเค สองปีจริงๆค่ะ แล้วสองปีจริงใช่ไหม
แล้วร่างทรงได้บอกไหมว่าคุณมีอะไร เขาพูดว่าไง พูด เขาพูดว่า
กูรู้ว่ามึงรู้ หนูไม่รู้ แล้วคุณรู้ไหมเอาจริง
หนูถึงขำใส่เขาเขาพูดกับหนูกูรู้ว่ามึงรู้หนูรู้อะไรวะ
กูรู้ว่ามึงรู้มึงอะมีมึงอะมีองค์มึงมีของมึงจะรับไหมเอางี้ละกันกูพูดแทนมึงไปเลย
คือหนูยังไม่ตอบอะไรเลยอะกูพูดแทนมึงไปเลยมึงรับไม่ได้หรอก

คือถ้าเกิดว่าเรารับนี่คือยุ่งเลย มันเหมือน
มันเหมือนศีลน่ะนะคะต้องถือศีลหลายอย่างเลยคือทำหลายอย่างเลย

แต่ก็หนีมาตลอด จนถึงวันนี้ก็รู้ตัวเองหนีอยู่ หนีมาตลอด
หนีอยู่หนูหนูว่าหนูทำไม่ได้หนูยังไม่พร้อมที่จะจะเป็นคนดีขนาดนั้น

คุณรู้ไหมที่จริงวันนี้เราติดต่อคนมาให้คุณด้วยที่จะมาดูให้คุณ

คุณรู้ไม่ได้ เขาบอกคุณรู้ไม่ได้ ถ้าคุณรู้แล้วคุณต้องรับเลย
จริงเขาก็เลยตัดสินใจไม่มาดีกว่า
แล้วเขาก็รู้ด้วยว่า คุณจะไม่รับ

ก็เขาพูดมาแล้วว่าหนูละไม่ได้หนูก็ต้องอยู่อย่างนี้ต่อไป
คือหมายถึงว่าหนูยังเข้าที่อโคจรหนูยังปาร์ตี้หนูยังใช้ชีวิตแบบแบบวัยรุ่นทั่วไปใช้

ตัดทางโลกไม่ได้มึงอย่ารับมึงไม่ต้องรับอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่เรื่องแปลกมดดำถามคำถามนี้กับซานิปีละหนึ่งร้อยยี่สิบสองรอบ
แม่ ลูกแม่จะมีเออจะมีผัวหรือลูกแม่จะมีเมียดีเนี่ย
ตอนนี้แม่ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
เขาก็บอกเขาไม่เขาไม่มีแฟนอะ
เขาบอกแม่อย่าหวังว่าหนูจะแต่งงานให้นะ
อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็อ้าวจะมีหลานได้ยังไง
ใครจะมาดูแลหนูแม่ก็เป็นห่วง
ถ้าเขาแก่ไปแล้วเดี๋ยวไม่มีใครดูเขา

ห่วงห้าสิบกว่าหนูก็ไม่อยู่แล้ว

หนูรู้อะ หนูอยู่ไม่ถึงอะทำไม
ทำไมทำไมคิดอย่างนั้นอะไรบอกคุณอย่างนั้น

ประกอบกันฝันว่าแบบอยู่ได้แค่นี้นะ
เท่านี้นะ ทำดีๆนะ
เปลี่ยนชีวิตนะอะไรอย่างนี้

ให้คนอื่นมาดูแลเขาอะไรประมาณนี้อะ
เขาก็พูดตลอดนะว่าเขาไม่อยากอยู่ถึงแปดสิบ

แต่ทำไมนี้ปกติพี่กับพี่หนุ่ม

พี่จะต้องบอกห้ามตายพี่จะต้องอยู่ใช้เงินก่อน
พี่จะต้องอยู่เห็นหลานพี่รับปริญญาก่อน

เหรอ แต่ทำไมน้องบอกว่าน้องจะตายแล้วล่ะ เนี่ยประโยค
ประโยคที่หนูพูดกับแม่ต่างกับพวกพี่เลย
หนูพูดกับแม่ว่าบ้านนี้ที่หนูทำมาเนี่ย

หนูไม่อยู่แล้วหนูไม่ได้มีลูกมีหลานเนี่ย

แล้วก็จะพูดกับแม่ว่าแม่อยากกินอะไรรีบกินนะ
แม่เราไปเที่ยวตอนที่เรายังมีแรงเถอะ

เฮ้ยแม่อย่าไปงกเงินเลย

ฝันแบบ แบบมีคนมาพูดอะไรอย่างนี้
มีคนมาพูดว่าคืออย่างอย่างวันที่ฝันแล้วก็ฟื้นขึ้นมา
ตื่นขึ้นมาเนี่ยแล้วก็รีบแบบทำดี
เหมือนทำดีเปลี่ยนชีวิตเลยแบบไม่เคยทำนั้นให้แม่
ไม่เคยทำอย่างนี้ให้แม่รีบทำกลัวไม่ได้เห็นหน้าแม่
ตื่นมามองหน้าแม่ ทุกวันนี้ ตื่นมาแล้วก็มอง
มองอกแม่ว่าเขายังหายใจอยู่เปล่าทุกวันเลย
แต่เขาไม่รู้ตัว ตัวเองยังนอนห้องเดียวกับแม่อยู่
ใช่ค่ะ ยังงอนยังเหมือนเดิม แต่มันมีเรื่องที่แปลก
เป็นเรื่องมูเตรลูที่แปลกมากสำหรับซานิ
คืออย่างที่อาจจะรู้จักกับซานิบางช่วงบางตอนมันก็จะคบผู้ชาย
บางช่วงบางตอนก็จะคบผู้หญิง คุณคบกับผู้ชาย
แล้วแปลกว่า เฮ้ย มันจะไม่ดีเลย
ไม่เคยดีเลยสักคน ชีวิตจะพังด้วย
ไม่เคยดีเลยสักคนหรือ ต้องมีอันเป็นไป
หรือต้องมีอันห่างไกล หมายถึงผู้ชายมีอันเป็นไป
คุณเคยคบกับผู้ชายไหมมีแฟนผู้ชาย แล้วเป็นยังไง มีค่ะมี
แฮปปี้ แต่ มีอันเป็นไป
อันไม่ไปในที่นี่หมายถึง เขาเสียชีวิต คุณมีแฟนแล้วเขาเสียแฟนคุณ เสียชีวิต นานหรือยังฮะเนี่ย คุณไม่ได้ไปทักเขานะ ตาย ใช่ ใช่ค่ะ เด็กๆเลยค่ะ เออ
โดนจับก็มี เข้าคุกก็มี เหรอ มีแบบ
เกี่ยวพันเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยก็มีอะไรอย่างเงี้ย
ที่แบบมาอยู่เริ่มมาอยู่ใกล้ตัวแล้วก็ เป็นแบบนี้
ผมถามหน่อยเกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ข้างคุณหรือเปล่า
ถ้าถามเรื่องนี้หนูจะต้องเล่าย้อนถึงเรื่องการที่หนูฝันก่อน เชิญ
หนูเคยฝันสามวันติดกัน
เป็นเรื่องเดียวกันหมดเลย วันแรกเนี่ย